จะสามารถลงเล่นเกมแรกได้แบบไม่มีปัญหาครับ
เดี่ยวขณะที่มีก้าชูนวลศรีกองกลางคนสำคัญก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
ถึงเกมนัดนี้ว่าเป็นเกมที่กดดันมาสมควร
แต่ว่าเกมรับก็มั่นใจนะครับว่าทีมไทยสามารถป้องกันประตูของมาเลเซียได้

แล้วก็มั่นใจว่าเมื่อลงสนามนะครับไม่ว่าจะสู้กันด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่กดดันมาเท่าไหร่ก็ตาม
แต่สุดท้ายในสนามก็เล่นกันข้างละสิบเอ็ดคนเท่านั้นครับ
ก็ถือว่าดีครับทุกคนก็มีความมั่นใจดีหลังจากเกมที่แล้วแล้วตอนนี้ก็ เพิ่งได้กลับมาซ้อมวันแรกครับ
ทุกคนได้พักผ่อนเต็มที่ก็มีเวลาอีก สี่ห้า วันครับก่อนที่จะแข่งที่มาเล
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนก็สภาพจิตใจดีครับสภาพร่างกายก็ดีทุกคนครับผม
เพราะฉะนั้นผมว่าเราก็น่าจะมุ่งหน้าเป้าหมายเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
คือผมคิดว่าทุกคนมืออาชีพแล้วก็มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับพี่ไม่ว่าจะเป็นในนามสโมสรของทีมชาติ
เพราะฉะนั้นการเจอมาเลในครั้งนี้ผมคิดว่าทุกคนพร้อมแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นทีมที่ดีมีแฟนบอลที่ดี
แต่ผมคิดว่าพอลงในสนามมันคือ สิบเอ็ด คนเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นเราเรามั่นใจครับ ถ้าเราลงมาเล่นตามแทคติกที่โค้ชวางไว้เราสามารถเอาชัยชนะกลับมาได้ครับผม
ทีมไทยจะเดินทางในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับไปมาเลเซียโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สก่อนจะลงแข่งขันที่บูกิจจาริลในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแฟนบอลไทยก็ห้ามพลาดนะครับในการติดตามเชียร์กันได้